สะดอกกุญแจแหกห้องขังของโรงพักบรรนังสตา

ทีนี้จับได้แล้วเอามาอยู่ในห้องขังตามเดิม
แล้วตำรวจบอกว่าไหนลองทำดิ

สะดอกกุญแจแหกห้องขังเนี่ยทำยังไง
ตำรวจบอกว่าเฮ้ยใช้เวลาหนึ่งนาที

ตู้ไว้มันดูก่อน อ่า ขนาด
ห้า ก็สอง

เพราะฉะนั้นตำรวจเรา
นะ
หันมาด้านนี้ เอาเลยทำเลย ทำจนมันได้แล้วเอา ทำทำทำเลยทำเลยทำเอา

ตำรวจ
แม่กุญแจแบบนี้เขาก็ทำได้เหรอครับ
คือจริงแล้วมันค่อนข้างแข็งแรงนะคะ

พี่ได้นับเวลาไหมเขาใช้เวลากี่นาทีกี่วินาที

เออเสียวกันทั้งโรงพักตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะร้อยเวรที่ประจำณวันเกิดเหตุเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดกลางดึกของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าพันดีกาเต๊ะอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอบรรนังสตาที่ยะลานั่นแหละค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านได้เห็นไปแล้วแหละว่าทำยังไงแต่ที่ตำรวจเอ่ยปากว่าเฮ้ยเก่งว่ะ
ไม่ได้แปลว่าชื่นชมในวีรกรรมนะคะอย่าไปทำนะคะใช้ความเก่งให้ถูกที่ถูกวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากที่มีการสะดอกกุญแจห้องขังเสร็จปุ๊บเขาก็หนีไป
หลบหนีไปนะคะแล้วไปขโมยรถจักรยายนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ใกล้นั่นแหละ
หลบหนีไปนะเป็นรถจักรยานค่ะปั่นหลบหนีไป
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจสืบสวนมาว่าทราบว่านายพันดีเนี่ยหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของเพื่อน
ในพื้นที่ตะบิงติงงีห่างจากสพบันนังสตาไปสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้นะคะนำกลับมาที่โรงพักค่ะ
พันดีผู้ต้องหารายนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเคยติดคุกมาแล้ว
แล้วก็อยากรู้ไหมไปเรียนรู้วิชาสะดอกกุญแจห้องขังจากไหน อ่า
ตำรวจบอกว่าอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปนะคะ
ซึ่งคาดว่าจริงแล้วน่าจะเรียนรู้มาจากตอนที่ติดคุกติดคุกครั้งนั้นแหละค่ะ
มีความบกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่อย่างไร
นี่เขาทำแบบนี้ใช้เข็มขัดใช่ป่ะนะคะ